กล้วยไง อืมไอ้อันนั้น เคย เคย กินอร่อย กินได้ เป็นกล้วยจริงๆของจริงๆนะฮะนี่ จริงปะเนี่ยฮะ เฮ้ยบอลกินเลยเหรอ นี่คือ

พอแล้ว

ส่วนอันนู้นค่ะกล้วยใกล้กำแพงเพชร ของผมกล้วยตากครับผมสองร้อยสี่สิบกรัมนะฮะ ค่ะ
คาถูก จริงๆถูก แพง

อันนี้ถูกสุด ของผมถูกกว่า ไหนเนี่ย พี่บ่าวีคะ

ต้องหาคำตอบให้เจอเพราะนี่คือคำถามกล้วย

กล้วยทั้งสามชนิดนี้อะไรถูกสุด

อันนี้กล้วยกรอบไส้มะขามอันนั้นกล้วยตาก

แล้วก็ กล้วยตากนี่ตากเฉยหรืออบน้ำผึ้ง นะ อบน้ำผึ้งไหม นี่ตากเฉยๆกล้วยกล้วยน้ำว้าพัน
มะลิอ่อง ไม่ใส่น้ำตาลไม่ปรุงรสเลย
อันนี้คือหวานธรรมชาติ

คามันจะต้องสูงกว่าเขามันมีมะขามมีอะไรข้างใน
ใช่เพราะมะขามต้นมันสูงต้นกล้วยไม่สูงต้นมะขามสูงกว่าจะปีนได้
มีเขาอะ หมายถึงราคาสูงไม่ใช่ต้นมันสูง
ผมว่าอันเนี้ย ตัดออกราคาสูง ทีนี้เหลืออันนี้กับ ค่ะ ตัดออก
เหลือกรอบแก้วกับกล้วยตาก พี่เคยกินบ้างไหม ผมเคยกินครับ
เคยกินอันนี้ครับ นี่เคยกินอันนี้ครับไอ้นี่ก็เคยกินครับ
พี่เคยกินอันนี้เหรอ อัน ที่ผมตัดทิ้งอะนะ เคยกินใช่ผมเคยกิน
อร่อยนี่ก็เคยกินไอ้นี่ก็เคยกินผม เคยกินหมด อร่อยหมดทั้งสามแบบเลยค่ะ
เพราะว่านี่คือกล้วยจากเทสโก้ ครับผม อันนี้มันหวานไหม
หรือว่ามันเหมือนแบบหวานหรือมัน มันก็ มันครับ ตัดอันนี้ออก ตัดออก
ตัดกล้วยตากออก แล้วพี่ก็ตัดสองอันแล้วต้องพี่เลือกอันนี้สิ กล้วยตากออก
เลือกอันนั้นครับ ผมว่าอันนั้นมันน่าจะถูกสุดอะมันเหมือนพื้นๆอะ เลือกแล้วนะ
และเป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะ กล้วยตากสองร้อยสี่สิบกรัม
ถ้าผ่านข้อนี้ไปได้หนึ่งแสนรอพี่บ่าวีอยู่มาลุ้นกันกับกล้วยตากที่พี่บ่าวีไม่ได้เลือก
ราคาตั้งต้นอยู่ที่ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ เท่าไร

โอ้ยพี่บาวีค่ะผ่านข้อที่เจ็ดไปแล้ว

แต่ถ้าไปต่อข้อสุดท้ายพี่ตอบถูก

มีข้อ เดียว หนึ่ง แสน กับสองหมื่นห้า
กับไม่เอาอะไรเลยสามทางเลือกแค่นี้
มา ถ้าผิดข้อต่อไปนี่คือไม่ได้เลยเลย

สองหมื่นห้ากับหนึ่งแสนมันต่างกันมากนะครับ
ต่างพี่ต่างต่าง ใช่เราต้องไปอย่าอ่อนดอยเราต้องไป
เออเราก็ไต่มาเยอะแล้วนะ เออ อืม

แจ็คพอตจะแตก เป๊ก
พี่หยุดว่ะ โอ้ย โอ้โห
โอ้โฮเสียดายนะโอ้โฮ

เคเคารพการตัดสินใจ แล้วเมื่อกี้อันต่อไป

คั่วกิ้งใบเหลียงสตอ
ยุแย่อะไรแล้วพอแล้ว ไม่ได้จะยุแย่
สรุปไปแล้วไงก็เลยจะถามว่าหยุดแล้ว
ตอนนี้มีเงินสองหมื่นห้าแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ?
ก็รู้สึกดีใจครับ
คุณครับขอบคุณ เก่งมากเลยอะพี่บ่าวีขาทำไปได้ตั้งเจ็ดข้อแน่อีกข้อเดียวก็แจ็คพอตแตกแล้ว
แต่มาหยุดซะก่อน ไม่เอาไม่ไม่อยากไม่อยากได้แจ็คพอตแล้ว อ่า พี่บ่าววีตอนนี้แบบแฟนคลับถามเลยว่ามีผลงานอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้ครับก็เพลงใหม่ล่าสุดครับเหงากอดครับ
ขอฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ได้ครับได้ครับ อยากจะกอดใครสักคนในเวลาวันที่เหงา เหงากอด

ทนคิดถึงไม่ไหว จะให้ทำอย่างไรเมื่อใจมันเหงากอด
กลิ่นแก้มนวลมันอ้วนมันหอมติดอยู่ในใจ
โหยหาเพียงอ้อมกอดเธอ
ที่อยู่แสนไกล
อยากจะรีบลบไป
คิดถึงเธอ

รับไปไม่น้อยเลยค่ะนะคะทำมาได้ถึงข้อที่เจ็ดค่ะแล้วหยุดในข้อนี้ค่ะสะสมไป สองหมื่นห้าพัน บาท
และขอบคุณผู้ช่วยที่แสนดีพี่ตีด้วยค่ะ ขอบคุณพี่บาวี
คุณบาวีเลือกที่จะหยุดในข้อที่เจ็ดรับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทกลับบ้านแบบหล่อๆ
แต่ถ้าใครยังคิดถึงพี่บาวีก็ไปฟังเพลงใหม่กันได้
วันนี้หมดเวลาซะแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใครต้องรอชมกันในตอนหน้า
ส่วนตอนนี้ได้เวลาของคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านโคโคอิชิบัญญาสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวแกงกะหรี่ซีฟู้ด
ข้าวแกงกะหรี่หน้าไข่เนื้อวัว
ข้าวแกงกะหรี่หน้าไข่หมูทอด
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัล
ก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
มึงมาต้องมาแลกกับกูนี่ มันแรงจังเลยไอ้ มันต้องมาแลกกับกูนี่
อันเหรอ มึงเล่นเหมือนเพื่อ

สัตว์บ้ามีพี่หลวง